กินอะไรกันแล้วผมว่าตบท้ายด้วยผลไม้

คนชอบทานผลไม้ตบท้ายกันใช่ไหมที่นี่ครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหไปเจอกับแม่ค้าขายผลไม้ใจดีชอบหอบฮิ้วผลไม้

ใจดีจัง
นี่ครับที่สภหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ
ตำรวจที่โรงพักแห่งนี้อิ่มอกอิ่มใจจริง

เพราะว่าผลไม้นี่เต็มเลยนะ
นี่เลือกเอาเลยอยากกินอะไร

ก็แบบหั่นมาให้เรียบร้อยเลย แล้วจัดมาเป็นกะละมัง โอ้โหน่ากินน่าทานจริง โอ้โหเป็นบุฟเฟ่อะ
ผลไม้เนี่ยมันมีที่มาที่ไป
ก็คือคุณป้าแม่ค้าขายผลไม้สุดใจดี
เขาเอามาให้คุณตำรวจแจกฟรีแบบไม่มีโอกาสอะไรยังไงทั้งสิ้น
ให้ด้วยรักแบบไม่มีเงื่อนไข
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มก็รสเด็ด วางเอาไว้ให้จิ้มกับผลไม้ทาน โอ้โหไปถามดีกว่า ว ไปซื้อบ้างดีกว่า

ร้อยตำรวจตรีอารันนราทรัพย์รองสารวัตรป้องกันปราบปราม
จำสถานีตำรวจภูทรหาดใหญ่บอกว่าป้าคนนี้เนี่ย
ว่าป้าเขาชื่ออะไรอะ รู้แต่ว่าคุณป้าคนนี้ อ้าว
ขายผลไม้ แล้วแกมักจะยกกระมังผลไม้แช่เย็นพร้อมน้ำจิ้ม
รสสูตรเด็ดสุดอร่อยมาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่โรงพักทานอยู่เสมอ
มาบ่อยมากยกมาทีเจ้าหน้าที่ก็เกรงใจบอก
จ่ายตังค์ให้เอาไหม ป้าบอกไม่เอาป้าทำด้วยใจ
โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
เจ้าหน้าที่ทุกคนในโรงพักต่างประทับใจ
ในความมีน้ำใจของคุณป้าเป็นอย่างมาก

คืออยากจะบอกแบบนี้นะ ตำรวจเนี่ย
บางคนเขาอาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ชอบก็ว่ากันไป
แต่หลายคนคุณตำรวจผมบอกตรงนี้เลยว่า
แต่ละคนเขาตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองเป็นอย่างดี
แล้วข่าวแบบนี้เอามาเล่าเพื่ออะไร
เพื่อให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ ตำรวจในการ ทำงาน ใช่ ค่ะ
ถูกต้องเพราะว่าภารกิจแต่ละวันก็เยอะแยะหนักหน่วง
ประชาชนคนธรรมดาเขาก็อยากจะแบ่งปันน้ำใจ
อยากจะทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองทำได้ก็ถือว่าเล็กน้อยมอบให้กัน
มันเป็นกำลังใจนะเล็กน้อยที่อยากจะส่งมอบให้กันและกัน